ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีชายชาวเมียนมาคนหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์ไปกับลูกชาย
ลูกชายอายุเพิ่งสี่ขวบนะฮะ ตัวนิดเดียว นี่ไปถูกดักยิงอยู่ข้างทางฮะ ค่ะ
ตัวคนเป็นพ่อเนี่ยเสียชีวิตลูกชายเนี่ยโดนกระสุนเข้าไปด้วยเข้าหน้าอกนะฮะ
กระสุนเข้าไปนัดหนึ่งตอนนี้น้องบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
สพชัยปราการที่เชียงใหม่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับไปกับกู้ภัย
หลังจากทีแรกเนี่ยได้รับแจ้งเหตุว่าจักรยานยนต์ล้ม
แล้วมีผู้เสียชีวิตหนึ่งบาทเจ็บหนึ่ง
ถนนหลังวัดแม่ขิพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนศรีดงเย็นที่อำเภอชัยปราการ
แต่พอมาตรวจสอบจริงเนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุจักรยานยนต์ล้มนะครับ
เพราะว่าลักษณะของคนเจ็บคนตายเนี่ยคือถูกยิงนะครับท่านผู้ชมครับ
คนหนึ่งผู้เป็นพ่อเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตนะฮะส่วนลูกชายเจ็ดขวบบาดเจ็บสาหัส
คนที่เสียชีวิตชื่อนายมะมะอายุยี่สิบเจ็ดเป็นชาวเมียนมา
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดและขนาดกระสุนเข้าศีรษะแล้วก็ลำตัวด้วยรวมห้านัดด้วยกันนะครับเสียชีวิตคาที่
ส่วนเด็กชายที่มาด้วยเนี่ยเป็นลูกชายของเขา ชื่อเด็กชายจายอายุสี่ขวบ กระสุนเข้าหน้าอกนะฮะ เข้านัดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสอยู่
นี่คือนายมะมะที่เสียชีวิต ข้างๆคือลูกชายวัยสี่ขวบตอนนี้ยังอยู่ ไอ ซี ยู นะฮะลูกชาย เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่า นายมะมะนี่ขี่จักรยานยนต์มากับลูก
ลูกชายก็คงนั่งข้างหน้า นะฮะนั่งจักรยานยนต์มากับพ่อแบบนี้ ถึงจุดเกิดเหตุมีคนร้ายเนี่ยดักซุ่มอยู่ แล้วก็ยิงเข้าใส่เลยนะฮะ ค่ะ
น่าจะยิงหลายนัดนั่นแหละเพราะกระสุนเนี่ยโดนคนที่เป็นพ่อที่ขี่เนี่ยโดนไปห้านัดอีกนัดหนึ่งเข้าหน้าอกลูกชาย แล้วรถก็ล้ม
นี่ฮะอยู่ที่ริมถนนมีคนมาเจอเนี่ยคิดว่าเป็นอุบัติเหตุจักรยานยนต์ล้มแต่ความจริงถูกยิง ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
แม่อาย จากนั้นก็พากันขี่จักรยานยนต์นะเพื่อจะ
กลับบ้าน โดยขี่จักรยานยนต์ไปรับลูกชายของน้องก่อนนะก็คือ
ลูกชายของมะมะซึ่งฝากเอาไว้กับญาติแล้วก็กลับมาที่ห้อง
พักของตัวของนายจายเมืองนายจายเมืองเป็นพี่ชายของผู้
ตาย แล้วก็ออกไปหาปลากัน โดยฝากลูกชายของผู้ตายไว้กับ
ญาติที่ห้องอีกนะ แต่ทีเนี้ย หลานเนี่ย ร้องไห้ น้องชายเลยตัด
สินใจเอางั้นพาไปด้วยก็ได้ นะฮะ ก็เลยพาลูกเนี่ยขึ้นจักรยาน
ยนต์ไปนะฮะเพื่อจะพาไปที่ห้องพักที่อยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงวัว
ที่ทำงานอยู่ น้องชายก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปมีหลานชายนั่ง
ซ้อนไปข้างหน้า ขี่ไปได้ไม่ไกล ตัวของนายจายเมืองที่เป็น
พี่ชายบอกได้ยินเสียงเหมือนรถล้ม ยังไม่ได้เอกใจอะไร จน
กระทั่งมีเพื่อนเนี่ยโทรมาบอก บอกนี่น้องเนี่ย รถล้มอยู่ข้าง
ทางนะเกิดอุบัติเหตุ พอมาถึงเนี่ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุ กลาย
เป็นว่าน้องชายกับหลานชายเนี่ยถูกยิง ตอนนั้นน้องชายเสียชีวิตไป
แล้วแต่หลานชายเนี่ยยังหายใจรวยรินอยู่นะก็รีบแจ้งกันแล้ว
กู้ภัยก็มาช่วยพาตัวส่งโรงพยาบาล คือหลานชายเนี่ยโอ้โหน่า
สงสารมากนะฮะ หนูน้อยคนนี้สี่ขวบเนี่ยกระสุนเข้าหน้าอกหนึ่งนัด
นะครับ ปมการก่อเหตุนะครับพี่ชายของผู้ตายบอกว่ายังไม่รู้
เหมือนกันว่าใครก่อเหตุเพราะน้องชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
นะครับ เพิ่งมาอาศัยแถวนี้ไม่ถึงเดือนนะแล้วก็อยู่กันสองคน
พ่อลูกเพราะว่าเขาเพิ่งเลิกกับเมียแล้วก็แบ่งลูกมาเลี้ยง
กันนะมีลูกอีกคนนึงอยู่กับ อดีตภรรยาอยู่ที่จังหวัดลำพูน
ส่วนน้องชายเนี่ยพาลูกชายคนนี้มาเลี้ยงมาทำงานที่จังหวัด

ครับ โทรมาบอก มันมาห้องถึงห้องนะครับ ครับมาถึงห้องเพื่อนมาบอกว่าไง โอ้เพื่อนมันโทรมา โทรมา มีคนไปเห็นแบบ ใกล้ๆน้องผม

เอารถแหลบไว้ ครับ แล้วผมก็รีบออกไปนะครับ
ไปเจอเลือดเต็มหมดเลยครับแล้วทับลูกมันไว้ครับ
วันนี้สภ.ชัยปราการก็ลงพื้นที่เพื่อติดตามหาตัวคนก่อเหตุที่ไปยิงเขาเจ็บยิงเขาตายแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
คุมตัวชายชาวเมียนมาคนหนึ่งมาสอบปากคำ ชื่อนายอูนะอายุยี่สิบแปดปีเป็นเพื่อนกับ พี่ชายของนายมามะผู้ตายนั่นแหละ นะฮะ
ซึ่งเขาเป็นคนที่มาแจ้งข่าวเรื่องรถจักรยานยนต์ล้ม ให้กับพี่ชายผู้ตายทราบนี่นะฮะนายอูนะครับ ค่ะ
นายอูบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยคือมีชาวบ้านเนี่ยโทรมาบอกเขา
บอกว่ามะมะเนี่ยเขาจักรยานยนต์ล้มเขาก็มาดูมาถึงพบว่าเอ้า นี่น้องชายเพื่อนเนี่ยเขาก็รีบโทรบอกนายจายเมืองที่เป็นเพื่อนเขานะ
แล้วก็ไปรับเพื่อนให้มาดูที่ที่เกิดเหตุ มาถึงก็มาเห็นน้องชายของเพื่อนกับลูกชายของเขาเนี่ย
ตอนนั้นก็เนี่ยฮะคนหนึ่งเสียชีวิตคนหนึ่งก็บาดเจ็บสาหัสอยู่ ซึ่งมารู้ตอนหลังก็อ้าวถูกยิงเหรอ
ตอนที่ตำรวจกับกู้ภัยมาถึงนี่วันนี้นายอูบอกเขาก็ยังงงว่าตำรวจเนี่ยมาคุมตัวเขาทำไม
ทั้งที่เขาเป็นคนแจ้งเหตุนะแจ้งด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลย

ก็สงสารก็รับไว้ทำงานได้ค่าจ้างเป็นรายวันนะครับ
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้เขาได้นำหมูไปส่งที่โรงฆ่าสัตว์ที่อำเภอแม่อาย
ไปกับพี่ชายของเขาแล้วกลับมาถึงฟาร์มตอนหนึ่งทุ่มนะครับ
ซึ่งนายมะมะก็ยืมจักรยานยนต์บอกขอยืมจักรยานยนต์ไปรับลูกก่อนนะ
แล้วจะไปส่งพี่ชายที่ห้องพักจนเที่ยงคืนนี่แหละ
มาทราบข่าวว่านายมะมะถูกดักยิงเสียชีวิตลูกชายบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งปมเหตุไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะตอนที่ผู้ตายเข้ามาทำงานที่นี่ก็ไม่มีเรื่องกับใคร
ขยันทำงานนิสัยดี ไม่น่าจะไปไปมีเรื่องมีราวกับใครอะไรยังไงได้
เราก็ถามถึงผู้ต้องสงสัย นะที่ชื่อในอูนะครับที่เป็นคนมาแจ้งเหตุตอนแรกเลย ค่ะ
นายจ้างบอกว่ามีชาวบ้านในที่เกิดเหตุบอกต่อกันมานะ
ว่าจริงแล้ว ไม่ใช่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์คนแรก
แต่เป็นเพื่อนของนายอูที่เห็นแล้วโทรบอกนายอู
แล้วนายอูก็ไปบอกพี่ชายผู้ตายให้มาที่ที่เกิดเหตุ
ซึ่งนายจ้างของผู้ตายบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่านายอูเนี่ยเขาจะเกี่ยวข้องหรือเปล่า
โมงอะเกือบเที่ยงคืนก็อ่าคนงานคนนี้โทรห้องผมอะ คนงานผมมีแล้วเสียแล้ว เอารถเอารถเป็นล้มเสียผมก็ยังแปลกใจผมไม่เชื่ออะ รถล้มไม่อย่างต้องเสียชีวิตตัวเอง ก็เลยอันลงไปพอส่งคนแฟน ลงไปพอ ก็ ก็ผมก็ยังแปลกใจผมไปถึงปุ๊บร้อยเวรแต่อย่างพุ่นมีฮันโมดดึง
นะครับเนาะอ่าตกลงไปพอพอเปิดพอผ้าแม่นก่อผมก็เปิดพอผ้าแม่นมันแต่
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามคดีนี้เนี่ย
วันนี้ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะฮะ
ช่วงเมื่อคืนนี้นะครับห้าทุ่มสิบห้านาทีหลังเกิดเหตุนะ
นี่เป็นวงจรปิดบนถนนห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตร
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ผ่านไปด้วยความรวดเร็ว
อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุก็ได้
ตัวของนายอูผู้ต้องสงสัยตอนนี้ตำรวจยังคุมตัวไว้สอบปากคำนะครับ
ส่วนศพของนายมะมะถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
เดี๋ยวจะติดต่อญาติให้มารับศพไปประกอบพิธีกันต่อไป
ส่วนลูกชายของเขายังบาดเจ็บสาหัสอยู่ในห้องไอซียูที่โรงพยาบาล